มาดูเรื่องของรถตู้เชื้อราอีกแล้วนะคะ
มีคนเอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
แล้วบอกว่าคุณพระช่วยเชื้อราเต็มเลย
อยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยนะคะ
นี่ไง ภาพนี้แหละ โอ้โห

มันน่าสยดสยองมากเห็นแล้วขนลุกนะฮะ

แล้วคนที่เขาเอาเรื่องราวมาโพสต์

รถตู้คันนี้ชี้พิกัดคือเป็นรถตู้โดยสาร
สายต่อห้าสิบสองเส้นบางนาบางกะปิ

คุณพระช่วย คันนี้ขึ้นแล้วต้องขอลง
รอคันถัดไปละกันราเต็มเพดานรถ
พบแทบทุกคันจะมากหรือน้อยก็เท่านั้น
พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้เราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อน
ที่จะมารายงานข่าวนะคะ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะลองไปท้าพิสูจน์ดูซิว่าเอ๊ะมันมีเชื้อราแบบที่โซเชียลเขาแชร์กันจริงหรือเปล่า ไปเลยค่ะไปทดลองนั่งรถตู้สายต่อห้าสิบสองบางนาบางกะปิ ที่มีการโพสต์กันเนี่ยนะคะ อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพบรรยากาศแบบนี้นะไปซื้อตั๋วโดยสารก่อน
แล้วก็ไปลองนั่งดู คือตอนที่ไปเนี่ย
ก็ดูลักษณะรถตู้ถึงแม้ว่ามันจะมีสภาพอาจจะไม่ได้ใหม่มาก
มีรอยฉีกขาดของเบาะตามอายุการใช้งานแต่สภาพในรถตู้เนี่ย
ก็ดูสะอาดนะเนี่ยคุณสุดปรีดามหายศนะ
ลงพื้นที่ไปท้าพิสูจน์แบบนี้ค่ะคือบอกอาจจะเก่ารถตู้อาจจะเก่า
แต่บนเพดานมันไม่ได้มีเชื้อราแบบที่มีการโพสต์ไว้นะคะ
และรถตู้สายที่คุณสุดปรีดาไปเนี่ยก็เป็นสายนี่แหละต่อห้าสิบสองบางนาบางกะปิ
ทีนี้คันเดียวอาจจะไม่โดนถูกไหม
ทีนี้ก็ลองดูคันอื่นคุณสุดปรีดาค่ะใช้เวลาในการท้าพิสูจน์สี่ชั่วโมง
ลองนั่งรถตู้สายนี้ค่ะต่อห้าสิบสองนะลองนั่งสี่ขออภัยแปดคันด้วยกัน
พบว่ามีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นที่มีสภาพเก่าและก็มีร่องรอยคราบสิ่งสกปรกบ้าง
แต่ก็ไม่ได้มีเชื้อราแบบที่โซเชียลเขาแชร์กัน ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วนักข่าวลงทุนนั่งถึงแปดคันนะ
คันสี่ชั่วโมงค่ะ นี่แหละก็ต้องท้าพิสูจน์กันหน่อยเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปพูดคุยกับคนขับรถตู้สายต่อห้า
คนขับรถตู้บอกว่า ก็อยากให้ชาวเน็ตให้ความเป็นธรรมแล้วก็ช่วยได้ไหม
ช่วยเข้าใจหน่อยเพราะรถตู้ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นทุกคัน
เราก็เลยต้องไปท้าพิสูจน์แบบนี้เนี่ยนะคะ คือคนขับรถตู้บอกว่า
อย่าด่าเหมารวมขอร้องเถอะเพราะคนที่เขาทำดีเนี่ยเขาเสียกำลังใจ
ฝากไปถึงกรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะว่าถ้าหากว่า
ถ้าเกิดว่าคุณมีการตรวจสภาพรถอย่างเข้มงวดอย่างละเอียด
แล้วถามหน่อยว่าคันที่เป็นข่าวจะหลุดรอดมาได้อย่างไร
การมาตามจับและปรับทีหลังเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือไม่
ฟังเสียงคนขับรถตู้ค่ะ มันก็ส่งผลกระทบเหมือนกันแหละ
ก็จริงอะต้องขนส่งมันต้องตรวจสอบอยู่แล้วกลางปีท้ายปีอะ กลางปีหกเดือนเราต้องไปตรวจสภาพอยู่แล้วแล้วแล้วขนส่งไม่ตำหนิเขาล่ะขนส่งต้องดูด้วย ไม่ใช่ให้เราไปดูพวกเราเองเราไม่ได้ไม่ได้ดูขนาดนั้นมันเป็นบางคันนะครับมันมันไม่ได้เป็นทุกคันหรอกเป็นบางคัน เพราะมันรถใครรถมันอะเราไม่มีสิทธิ์ที่ไปดูรถเขาหรอก
เราไม่ได้ไปเปิดเราไม่ได้ไปเช็ดรถเขานี่รถใครรถมันอะ
คนขับรถตู้ขอความเป็นธรรมนะคะไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะเป็นแบบนั้น
แล้วก็ส่วนคนที่เป็นผู้โดยสารเราก็ไปถาม
เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็นั่งรถตู้สายนี้นะแต่ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นลักษณะเชื้อราที่มันเยอะยั่วเยี้ยแบบนั้น

ใช่มันประมาทไม่ได้นะคะคือถ้าเห็นพบเจอต้องรีบแจ้งเลย